คลิปที่จะให้คุณผู้ชมเห็นอยู่ต่อไปนี้
คือตั้งคำถามอื่นไปไม่ได้นอกจากโดนตัวไหนมาลองดูฮะ
คนถ่ายก็ต้องถ่ายไกลเพราะไม่กล้าเข้าใกล้ครับ
ถามอยู่ห่างแบบที่ผมถามไปนะครับว่าโดนตัวไหนมานะครับ
เพราะออกมายืนร่ายรำขวางถนนมือชี้ไปมาอยู่

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนในพื้นที่ตะบนโนนสูง
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ
ชาวบ้านที่ขายของอยู่ริมถนนเขาถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็ให้ข้อมูลว่าผู้ชายคนนี้มาจากต่างถิ่นครับ
จะเข้ามาอยู่ในพื้นที่ได้ประมาณสองสัปดาห์
แต่ตลอดระยะเวลาสองสัปดาห์ที่ผ่านมามักจะมีอาการคลุ้มคลั่ง
เดินขวางอยู่บนถนนนี่แหละ
บางครั้งก็ถือไม้หรือว่าก้อนหินคว่างปลาไปทั่วเลย

คือคุณผู้ชมครับชาวอุดรเขายังขวัญภาวะอยู่
คือถ้ามาไล่ลำแบบนี้ยืนกลางถนนไม่เกิดเหตุอะไรก็
เขาก็ไม่ไม่กังวลแต่จำได้ไหมเพื่อยังไม่ผ่านไปเลยเหตุในแจ็คไง

แจ็คผมยาวที่ไล่แทงเขาเนี่ยเขากลัวว่า
คนคนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าต่อจากนี้จะเป็นยังไง
คนที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลไปหน่อยเถอะ
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีขึ้นอีกครับ